เมื่อวานจัดคอนเสิร์ตการกุศลนะคะ

โทรตามเพื่อนทุกคนเลยมาเป็นคอนเสิร์ตคุณผู้

คอนเสิร์ตเนี่ยนำรายได้ไปช่วยเหลือผู้ประสบภัยที่ตุรกีหรือตุรเกียเราเนี่ยแหละมาแน่นอนนะคะ ต้องบอกว่างานนี้นะคะนักร้องดังยุค เก้าสิบ มากันเพียบค่ะ ไม่ว่าจะเป็นพี่โต้ชีริกติ๊กชิโร่ นี่ คนนี้เลยค่ะ โอการมาไหมภรรยามา เออว้า ว

พันธ์เมียวเหมียวเหงาก็มา แล้วหล่อมากคุณผู้ชม พี่อ่ำอมรินทร์นะคะ มาคนแรกเลยค่ะ มาพร้อมกับพี่อู๊ดเป็นต่อ
พี่อู๊ดเป็นต่อเนี่ยก็คือเป็นพิธีกรไปในตัวด้วย
แล้วคนที่หล่อแล้วก็ใจบุญหนักที่สุด
ด้วยนะคะก็คือนี่ค่ะคุณผู้ชมก็คือเอาของมาประมูลด้วย
แล้วคือได้เงินประมาณเกือบสองหมื่นอะ

สมทบช่วยเหลือผู้ประสบภัยค่ะนะคะงานนี้นะคะทำเอาพี่เสกโลโซ
ซึ่งเป็นพ่องานถึงก็ยิ้มแก้มปลีเลยค่ะเพราะว่ายกหูโทรหาเพื่อน
ชวนเพื่อนคนไหนก็มาทั้งนั้นเลยค่ะ
คือไม่มีค่าตัวคุณผู้ชมแล้วก็รายได้ทั้งหมดเมื่อคืนได้ล้านกว่าบาท

เดตอาการป่วยด้วยโรคซึมเศร้าค่ะว่าตอนนี้ก็ยังทานยารักษาอยู่นี่
คือล่าสุดเวอร์ชันล่าสุด เลย ก็คือทานยานะคะโอ้เวอร์ชัน ล่าสุดก็โอเคนะ
ซึ่งตอนนี้ก็กำลังซุ่มทำซิงเกิ้ลใหม่อยู่ค่ะ
ส่วนก่อนหน้านี้ที่ประเด็นดราม่านะคะก๊อปปี้โชว์ที่โชว์ที่ที่แบบว่าไปเรียนแบบพี่เสกอะ แล้วทำท่าทางแบบไม่เหมาะสมนะคะประเด็นนี้ก็อืม ค่ะ
ขอโทษขอโพยขอโทษกันเรียบร้อยแล้ว แถมพี่เสกยังเล่าให้ฟังถึงโมเมนต์ที่ไหว้สวยคุณผู้ชม
อันนี้คนก็แชร์เยอะนี่คนยื่นตังค์ให้หลายคนอยากรู้ว่าได้เท่าไหร่
พี่เสกกับพี่การบอกเลยอุ้ยแจ๊กกะลีนสามแสน

มีสาม แสน สองแสนอ้าไปฟังเสียงดีกว่าค่ะ สาม แสนเลยเหรอ
ไม่ค่อยได้ออกมาข้างนอกเท่าไหร่
ตัวเองก็ไม่ค่อยสบายเท่าไหร่นะครับ

แต่พอน้องเขาแก้ไขแล้วก็ยินดีให้อภัยนะครับ

แล้วปกติคนให้ทิปเยอะไหมคะ เยอะเยอะ แล้วก็ลีน

แสน สองแสน

ล่าสุดเท่าไหร่ สามแสน สามแสนสามแสนนี่ต้องไหว้งามๆเลยใช่ไหมพี่เสก

ต่ำสุดต่ำสุดคือห้าหมื่นจ้า

อีกหนึ่งเรื่องต้องถามนิดนึงนะคะ
ลูกชายลูกสาวของพี่เสกกับพี่การ

ที่เราได้ฟังเสียงพี่เสกคนหัวอกคนเป็น

วีนเวียงวีนอะไร

เป็นแม่ขอโทษลูกขออย่างเดียวขอให้ลูกกลับ
บ้าน ฟังแล้วเราก็สะเทือนใจแทน

การกันหน่อยค่ะ คิดถึงมากแล้วอยากบอกให้
ลูกๆกลับมาเป็นเหมือนเดิมนะครับ คิดถึงมากแล้วก็รัก
มากห่วงมาก แต่รู้แต่ว่าเขาเขาไม่ทักมาหาเลยแต่ก็ พ่อกับแม่ก็รออยู่ก็รักคิดถึงมากเงี้ย การคิดว่าการเนี่ยแหละผิดเพราะว่าเป็นคนอารมณ์แรงแล้วคือเขาอาจจะอยู่ต่างประเทศไม่เคยเห็นพอกลับมากรุงเทพเลยได้เห็นแต่ก็ขอโทษไปหลายครั้งแล้วว่าเอให้อภัยได้ทุกอย่าง อแม่พยายามตอนนี้แม่ก็แบบไม่เหวี่ยงละอะไรอย่างเงี้ยร้องทุกวัน
ทุกวันน่ะ อืม ค่ะเราสะเทือนใจเหมือนกันนะ เออ ฟังแล้วก็
แต่เห็นมาพี่การไม่เคยเวอร์ชันนี้อ่อนได้อยู่คนเดียวคือ
อ่อนให้ลูก นะคะ ใช่